ยกแขนตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึงบ่ายโมงไม่ได้
ซึ่งมันกระทบชีวิตประจำวันหมดเลย
รักษาปุ๊บดีขึ้น สี่ เดือน

แต่พอซ้อมเนี่ยเราก็รู้ตัวเอง
ยังรู้ตัวเองว่าไปไม่ได้

แล้วแบบเป็นนักกีฬาแล้วอยากจะทำให้ได้
แต่ว่ายังยังทำไม่ได้
ใจพร้อมแต่ร่างกายไม่ได้
ก็เลย ตัดสินใจว่า งั้น เราเปลี่ยนเวดีกว่า สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริง
ตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรครับ ทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็
บุ๊กไทยรัฐสปอร์ตครับครั้งนี้ครับโอกาสพูดคุยกับวงการแบดมินตันบ้างนะครับ
อย่างน้องแนท นิชาออนจินดาพลอดีต
นักตบลูกขนไก่สาวทีมชาติไทย
ที่เคยก้าวไปติดอันดับท็อปสิบของโลกมาแล้วครับ
แล้วก็ล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศ
แขวนแร็กเก็ตอำลาเส้นทางนักแบตอาชีพ
แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นผู้ฝึกสอนให้กับรุ่นน้องนักกีฬาทีมชาติ
สิ่งที่ผมพูดคุยกับเธอก็คือเรื่องราวของการยุติบทบาทการเป็นนักกีฬาแบดมินตัน

หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่
จนต้องตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด
และทำให้น้องแน็ตเนี่ยเกิดความคิดว่าจะไม่กลับไปทำการแข่งขันอีก
นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของทัศนคติและก็แนวคิดของเธอ
ในการเปลี่ยนแปลงบทบาทจากการเป็นนักกีฬา
ไปเป็นผู้ฝึกสอนที่ใช้ประสบการณ์จากการได้ลงแข่งขันรายการระดับโลก
นำมาปรับใช้เพื่อพัฒนานักกีฬาเยาวชนแบดมินตันของไทย
ให้ก้าวไปสู่ระดับโลกทดแทนรุ่นของเธอ
ไปคุยกับเธอดีกว่าครับ น้องแนทนิชชาออนจินดาพลครับ ประกาศเลิก เก้ากันยาป่ะ
ถ้าวันที่เป็นข่าวอะ ใช่ไหม แล้วแล้วตัดสินใจนานไหมคะเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องอาการบาดเจ็บถ้าไม่ใช่แบบพวกวงในมากหรือไม่ใช่พวกนักข่าว ใช่ค่ะ

ถ้าไม่เลิกจะถึงไหนยังไงอะไร

คือหนูว่าเป็นตอนยกแขนตั้งแต่สิบนาฬิกาถึงบ่ายโมงไม่ได้

นอนตะแคงไม่ได้ขับรถไม่ได้

ซึ่งมันกระทบชีวิตประจำวันหมดเลย
คือมันหนักมากจนแบบไปหาหมอ

ใช่แล้วองศาที่มันมันเจ็บเนี่ย
พอบอกแค่ว่ากระทบ

มันก็ยากที่จะไปออกกำลังกายกีฬาหนัก
แล้วทำยังไงคะดูแลตัวเองยังไงตอนที่

คือปรึกษาหมอวางแผนกับหมอว่า
ผ่า กายภาพ ฉีดสเตียรอยด์
คือจะเรียงลำดับเป็นกายภาพฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ผ่า
หมอบอกให้ให้ให้แล้วแต่ตัดสินใจหมอไม่บังคับ

ถ้าเรากายภาพดูแลตัวเองรักษาจะเป็นยังไง

พอระยะเวลานั้นหนูก็รักษาปุ๊บดีขึ้น
เดือนแบบดีขึ้นเลยดีขึ้น
แต่พอซ้อมเนี่ยเราก็รู้ตัวเอง
ยังรู้ตัวเองว่าไปไม่ได้

ในเมื่อเราไม่มีลูกหนักลูกตบลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ครบ
มันไม่ครบเครื่องอะคุณจะเอาอะไรไปชนะ
ก็เลยตัดสินใจโทรหาหมอ

หมอคะแนทพร้อมแล้วค่ะแนทจะผ่า

เดือนที่สี่ ที่ห้าก็ตีได้
ตีตีตีก็ดีขึ้นตีตีตี
ก็ไปหาหมอหมอบอกว่าเร็วมาก
คือหนูว่าอยู่ที่ตัวเรามากกว่าอะไร
การดูแลกินนอนพักผ่อน

พอรู้สึกว่าโอเคกลับมาเริ่ม
กำลังจะซ้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ย
ก็ได้บังเอิญได้โค้ชคิมมา

คือเขาก็กำลังจะวางแผนการสอนอะไรเงี้ย

อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าน้องๆแหละ

แล้ว แนทก็ดูว่าตัวเองน่ะอายุเท่าไหร่

ถามตัวเองแบบคุยกับตัวเองนานมาก

หนึ่งพร้อมที่จะเหนื่อยกว่าคนอื่นไหม
ฟิตคูณสองนะ
อาการบาดเจ็บจะต้องไม่มากนะ

แต่พอมานั่งแบบคำนวณ balance weight แล้วก็

อายุปาไปสามสิบสองแล้วอะไรเงี้ย
แรงเราก็หล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือถามตัวเองตลอดว่าพร้อมไหม

ใจพร้อมแต่ร่างกายไม่ได้

งั้นเราเปลี่ยนเวย์ดีกว่า

ก่อนที่จะตัดสินใจสมาคม
ก็ ปรึกษาเราถามนะว่า
จริงๆสมาคมก็อยากได้แนทมาเป็นโค้ชหญิงเดี่ยวนะ

ซึ่งโค้ชคิมเขาก็ต้องการผู้ช่วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เราก็เอายังไงดีนะ

เหมือนสภาพร่างกายมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หัวไหล่อะไรเงี้ย
เราออกลูกให้น้องไม่ได้เต็ม ที่ อา

ก็มีคำถามในหัวอะไรเงี้ยว่าพร้อมไหมอะไรเงี้ย
แต่ก็ พอมานั่งคิดนั่งอะไรอย่างเงี้ย

เออ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดีกว่า
ในเมื่อสมาคมเขาก็เห็นศักยภาพเรา
อยากให้เรามา สานต่อ
มาดูน้องมามาแบบแชร์ประสบการณ์น้องเนี่ย
ว่าสิ่งที่เราแบบเก็บเกี่ยวมามีอะไรบ้างก็
ก็ลองต่อรองเจรจาต่อรอง

ก็เห็นด้วยแล้วก็เขาก็ยินดีกับ
กับการต่อรองของเราว่า

ลงตัวก็ต้องขอบคุณ
คุณหญิงปัทมามาก ๆ ที่
ที่มองเห็นศักยภาพเราในตรงนี้

แล้วสอนน้องๆตอนนี้ดูรุ่นไหนของของทีมชาติคะเป็นหลัก
ก็น้องเยาวชนค่ะมีเยาวชนกลุ่มนึง
แล้วก็ เยาวชนที่แบบสิบแปด สิบเก้ากำลังจะข้ามไปรุ่นโตค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะโฟกัสตรงที่น้องที่กำลังจะข้ามไปรุ่นโตช่วง สิบแปด สิบเก้า ฟัง
ฟังตามแล้วก็นึกภาพออก แล้วเป้าหมาย อะฮะพอมันพอมันข้ามมาปุ๊บ เขา เข้าใจ
จริงก็ยังเล่นได้นะสำหรับผู้หญิงจริงก็ยังได้นะ
แต่ว่าพอเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เร็วไปสำหรับอาชีพโค้ชนะ
แต่ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังไปได้ดีทั้งสองทางนั่นแหละ
แต่พอเราเลือกเวย์นี้แล้วเป้าหมายต่อไปของแนทคืออะไร
กับแบดใช่ไหมคะ คือแนทอยากจะ เอ่อ
ทำให้น้องที่นัดดูเนี่ย ไปแข่งรุ่นโต
ระดับแบบแค่หนึ่งดาวสองดาว อยากให้เขาข้ามไปสี่ห้าหก ให้ได้อะไรเงี้ย
คือหนูรู้สึกว่า เวลาที่สมาคมพี่ๆไปแข่งเนี่ย

ซึ่งบรรยากาศในสนามมันดูเงียบเหงา

คือหนูก็บอกน้องว่าอยากจะให้น้องไปแข่งพร้อมกับพี่เขา
เพราะรู้สึกว่าเหมือนสมาคมโล่งก็คือโล่งไปให้หมด

ก็คือเหมือนแบบดึงความกระหายของเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยว่า
พี่อะพี่มีเป้าหมายเหมือนกันนะ
พี่อยากให้พวกน้องอะไปแข่งกับพี่ๆเขาให้ได้
ให้ไวมากที่สุดทำให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อันนี้คือ goal ก็คือพาน้องไปแข่งในระดับ
หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย ให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือ goal ของแนทอันอันดับแรก

ดูเราทำเต็มที่มากนะมันมีช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตนี่คือ
นั่นคือน่าจะ ที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เล่นมา

มีอะไรที่เสียดายไหมที่แบบว่าเลิกแล้วเนอะแล้วแบบเป็นนักกีฬาแล้วอยากจะทำให้ได้แต่ว่ายังยังทำไม่ได้
เสียดายไหมเหรอถ้าถามแนท ไม่มี เพราะแนทเต็มที่มาก
ก่อนช่วงโอลิมปิกอะค่ะล่าสุดสุดท้ายอะคือช่วงก่อนที่แนทจะผ่าไหล่
มันเป็นเหมือนปีสุดท้ายที่จะเก็บเก็บคะแนนโอลิมปิกอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนเลย
คือแน็ตแบบออกจากซ้อมที่สมาคมเขาก็มีกำหนดเวลาแล้วค่ะ

จริงๆคนอื่นเขาก็ทำแหละ คือตอนแรกอะแนทไม่ทำ
แนทแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อยจริงๆอะไรเงี้ยอ่า
แต่ว่า อะเอาหน่อย สักปีดิลองดูเราดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆ
มันเหมือนได้ทำอะสิ่งที่เราแบบเคยบอกว่าเออเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำ
พอมาได้ทำก็ตัวเองดีขึ้น ตีดีขึ้น มั่นใจมากขึ้น เข้าใจเกมมากขึ้น

พอได้ทำก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแบบเสียดาย
กับสิ่งที่แบบเราแบบลงมือทำไปแล้วอะไรเงี้ยคือใน
ถ้าถามอีกครั้งเนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยไม่เสียดายเพราะเนี่ยได้ทำทุกอย่างเต็มที่
เป็นคนที่ mindset การเล่นกีฬาดีมากนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วบางคนจะมองเรื่องความสำเร็จอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดจะถามก็จะตอบว่าเสียดายอยากได้แชมป์นู่นนี่นั่นอยากอะไรเงี้ย
แต่ว่าของเราเรามองกับตัวเราเลยว่าอะไรที่เราที่เราเคยทำไม่ได้เราได้ทำหมดแล้ว

ทิ้งท้ายแล้วกันนะครับคือจริงเป็นนักกีฬา
เราอยากให้วันนี้ อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองส่วนหนึ่ง
เพราะว่าคือเราเลิกไปมันก็ไม่ได้มีการแถลงโค้งแถลงข่าวอะไรมากมาย
ตามทัวร์นาเมนต์พวกมหากรรมกีฬาต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ
แรงบันดาลใจที่อยากจะให้น้องๆที่ที่ดูรายการตรงนี้อยู่นะครับ
เด็กบางคนที่แบบ เล่นกีฬาชิ้นนี้แล้ว

มันจะทำยังไงเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ

คือถ้าสิ่งที่จะประสบความสำเร็จอะ
คือนัทก็จะมีอดทน
มีวินัยแล้วก็มุ่งมั่นอะไรเงี้ย

หรือมุมมองดีๆจากคนเก่งๆเนี่ย
มันก็รวบรวมมีแต่เก่งเก่งเก่ง
รวบทั้งหมดมันก็เป็นก้อนความเก่ง
ที่แบบสามารถเป็นทางลัดให้กับ

ที่เราเห็นคนนู้นคนนี้คนนี้เก่งๆรวบมาอะไรเงี้ย

มันก็เป็นทางลัดมุมมองที่ดีอะไรเงี้ย
สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัว บุคคลว่า
คุณอดทนกับสิ่งที่คุณลงมือทำไหมอะไรเงี้ย
เพราะว่าเวลาความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
คือเหมือนเหมือนมันถึงที่สุดของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใจเราเปิดโอกาส

แล้วคุณกัดฟันที่จะแบบเดินไปอีกอะไรอย่างนี้

ตอนที่คุณแบบเลิกไปแล้วแล้วบอกว่าเสียดายจัง
น่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนี้มันไม่รู้จะพูดไปทำไมอะ
ในเมื่อตอนนั้นคุณยืนอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย

แค่แค่นี้เองเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองแบบได้ลุยอีก
ทำให้เต็มที่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยยิ่งดี
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสนุกกับมัน